คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันบ้างครับกลางสี่แยกเลยครับรถบัสส่งพนักงานเจอกับรถกระบะกลางสี่แยกวัดใจ และเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะ
กล้องมุมแรกกำลังจะบอกว่าโชคยังดีที่เหมือนไปชนเอาด้านท้ายก็เลยคิดว่าคนขับน่าจะไม่เป็นไรแต่ดูกล้องมุมถัดไปโอ้โหคนที่นั่งกระบะหลังปลิวเลยกระเด็นเลยครับแล้วมีคนตายด้วยนะฮะตายหนึ่งแล้วก็มีบาดเจ็บด้วยก็คือคนที่นั่งท้ายกระบะนี่แหละจังหวะนี้เห็นไหมร่างปลิวรอยกระเด็นออกไปอ่ะตกที่บริเวณย่าริมทางตรงจุดเนี้ยครับมอเตอร์ไซค์นี่โชคดีมากนะเฉียดนิดเดียวเอง
จังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับวงจรปิดรถบัสครับ
แล้วก็รถกระบะชนกันบริเวณแยกตรงจุดนี้
คือต่างฝ่ายก็ขับมาที่เลนส์ของตัวเองเนี่ยนะครับ

คนที่นั่งท้ายกระบะกระเด็นออกจากรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่แยกถนนชนลประธานครับ
เยื้องทางเข้าวัดบางกระเจ็ดที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตำรวจและกู้ภัยลงไปตรวจสอบครับกระบะสีเขียวคันที่ถูกชนเนี่ยนะฮะ
สภาพฝั่งคนขับเนี่ยพังยับเลยแล้วรถตกลงไปที่ป่าพงหญ้าข้างทาง
ใกล้กันพบร่างนายบุญปลูกคนที่นั่งท้ายรถนะครับอายุห้าสิบห้า ตายอยู่ในป่าพงหญ้านะครับ
จุดนี้นะที่คลุมผ้าขาวแล้วเอาร่างขึ้นมาเนี่ย
คงจะโดนชนแล้วแรงกระแทกแรงมาก
กระเด็นลงไปร่วงตกอีกต่างหากนะฮะ
ส่วนคนเจ็บมีห้าคนครับนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย

รถบัสคันสีขาวคันที่ชนนั่นแหละคือคันนี้
สภาพหน้ารถฝั่งคนขับมีรอยชนจนแตกครับ
ส่วนคนขับรถบัสคือนายธนวัฒน์อายุห้าสิบ
ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ให้การบอกว่า
เขารับผู้โดยสารเป็นพนักงานบริษัท
กำลังจะไปส่งที่จุดสุดท้ายย่านลาดบัวขาว
ข้ามสี่แยกมาปั๊บก็เจอรถกระบะคู่กรณี
ฝั่งรถกระบะเองทราบว่าโดยสารนั่งกันมาหกคน
ท้ายกระบะสี่ในรถอีกสอง
เดินทางมาจากคลองสิบเก้าจะไปงานศพญาติ
ก็ไม่คิดเลยนะฮะจะไปงานศพญาติ
แล้วสุดท้ายมีศพตายเพิ่มอีกหนึ่งครับ
จากโรงงานที่ สุวินทวงศ์ครับจะไปส่งพนักงานจุดสุดท้ายที่ลาดบัวขาวครับ พี่เอาเขามาจากบางกระเจ็ดครับ อ๋อแล้วพี่เอาเข้ามาไงพี่
ในทุกฝั่งถนนเลย จะซ้ายไปขวาขวามาซ้าย
หน้ามาหลังหลังมาหน้าไม่มีเลยมุมไหนครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหน่อยคนในพื้นที่จะขับข้ามแยกเขาต้องมองแล้ว
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ชนกันแบบนี้อยู่บ่อย
พื้นที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ของอบตหัวไซและตำรวจโรงพักบางคล้า
ฝากตรวจสอบหน่อยนะครับถ้ามีคำชี้แจงหรือคืบหน้า
ติดตั้งไฟสัญญาณเรียบร้อยแล้ว
เพื่อจะลดความเสี่ยงอุบัติเหตุเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ